พรุ่งนี้ก็คือเส้นตายที่พระธรรมชโยต้องเข้ามอบตัวนะครับ
และในวันนี้ทนายความของพระธรรมชโยก็ได้เข้าพบกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ
หากไม่มามอบตัวก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้าไปจับกลุ่มภายในวัดพระธรรมกาย
โดยนายสัมพันธ์เสริมชีพทนายความของพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดินทางเข้าพบกับพันตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์รองอธิบดี ดี เอส ไอ เพื่อพูดคุยเรื่องข้อกฎหมาย หากพระธรรมชโยเข้ามอบตัว ว่าจะต้องใช้เงินประกันจำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ดี เอส ไอ ระบุว่าต้องใช้เงินประกันจำ
แต่พระธรรมชโยจะเข้ามอบตัวในวันพรุ่งนี้หรือไม่
ทีมทนายความไม่มีส่วนในการตัดสินเรื่องดังกล่าว
พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุลผู้บัญชาการสำนักคดีการเงินการ
ในการเตรียมรับมอบตัวพระธรรมชโยว่าเบื้องต้น

แต่จะมีทีมแพทย์ที่ไว้ตรวจสอบอาการอาภาษณ์
ในการเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันนะครับว่า
หากพระธรรมชโยไม่เข้ามอบตัวตามกำหนด

ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมาย

ส่วนตัวไม่กลัวว่าจะมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้น

ก็ต้องพิจารณาว่ามีความเหมาะสมหรือไม่
ขณะที่ทีมแพทย์ผู้รักษาพระธรรมชโย

เพาะทางมาตรวจและวินิจฉัยโรค

เกี่ยวกับอาการอาภาษณ์ของพระธรรมชโย

ความถูกต้องของใบรับรองแพทย์

ให้พระธรรมชโยต้องไปรักษาอาการ

ก็ให้เป็นการตัดสินใจของพระธรรมชโย
ว่าต้องการเดินทางไปหรือไม่นะครับ

ขณะที่ลงพื้นที่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ถึงคดีพระธรรมชโยว่าให้เป็นเรื่อง

พร้อมขออย่ามีการปลุกระดมให้คนมาต่อสู้กัน
ขัดแย้งกันในเรื่องของศาสนา

ขอให้ทุกฝ่ายยึดกฎหมายเป็นหลักครับ